วันนี้เกิดเหตุอาคารก่อสร้างโชว์รูมขนาดใหญ่

จังหวัดนครปฐมที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง

ทำให้คนงานก่อสร้างบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก

น่าจะเกิดจากนั่งร้านที่รับน้ำหนักไม่ไหว
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญเน่นครับ
สภาพความเสียหายของโครงการก่อสร้างโชว์รูมขนาดใหญ่
บนเนื้อที่กว่า เก้า ไร่ย่านถนนพุทธมณฑลสาย สี่

หลังพังถล่มลงมาทั้งหมดในช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
ขณะเกิดเหตุมีคนงานก่อสร้างทำงานอยู่ประมาณ สามสิบ คน
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บเพียง สิบสอง ราย
ซึ่งปกติแล้วจะมีคนงานกว่า สองร้อย คน
แต่ช่วงเวลาดังกล่าวใกล้กับเวลาพักของคนงาน
จึงทำให้หลายคนปลอดภัย
คนงานก่อสร้างที่อยู่ในเหตุการณ์บอกกับทีมข่าว
ว่าขณะเกิดเหตุอยู่ระหว่างเทปูนก่อสร้างคาน
ซึ่งทำหน้าที่ค้ำตัวอาคาร
แต่ระหว่างเทเกิดซุดตัวลงมา
และมีเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้น
ทั้งหมดจึงพากันวิ่งหนีตายออกมาภายนอก
เทปูนมามาถึงตรงคานตรงข้างหน้านะคะ

แล้วนั่งร้านมันก็ซุดตัวลง
เพราะว่าด้านล่างมันดินยุบนะคะ
มันก็เลยเสียงเสียงดังเหมือนเหมือนระเบิดอะไรสักอย่าง
แล้วก็คนงานที่อยู่ข้างล่างเขาก็วิ่งออกก่อน
และข้างบนที่พวกหนูทำงาน
แล้วก็พากันวิ่งหนีตายออกมา
ยอดผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้

กู้ภัยลำเลียงส่งโรงพยาบาลวิชัยเวทอ้อมน้อยแปดราย
โรงพยาบาลมหาชัย สาม ราย
และโรงพยาบาลพุทธมณฑลอีกหนึ่งราย
ซึ่งทั้งหมดบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
มีเพียงหนึ่งรายที่บาดเจ็บสาหัส
แต่ขณะนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว
โครงการก่อสร้างโชว์รูมแห่งนี้มีทั้งหมด สอง อาคาร
แต่ละอาคารมีความสูงสามชั้น
เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ด้านหน้าถูกก่อสร้างเป็นที่จัดแสดงรถยนต์
ซึ่งเป็นส่วนที่พังถล่มลงมา
ส่วนด้านหลังถูกก่อสร้างเป็นศูนย์ซ่อมที่ยังคงอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
โชว์รูมแห่งนี้เริ่มก่อสร้างมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งภายหลังจากอาคารพังถล่มลงมาในวันนี้นั้น
จะต้องถูกระงับการก่อสร้างเป็นการชั่วคราว
เพื่อให้ฝ่ายวิศวกรนั้นเข้ามาตรวจสอบความแข็งแรงของอาคารก่อนครับ
อาคารที่พังถล่มลงเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งของอาคารทั้งหมด
ซึ่งทำให้ไม่เกิดความเสียหายมากนัก
แต่จากการสอบถามวิศวกรที่ควบคุมงานบอก
ว่าสาเหตุเกิดจากนั่งร้านรับน้ำหนักไม่แข็งแรงพอ

ซึ่งเจ้าหน้าที่เตรียมส่งผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบ
หาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
สาเหตุคงจะเกิดจากการรับน้ำหนักพื้น
โดยนั่งร้านที่ตั้งไว้เนี่ยอาจจะไม่มีความแข็งแรงพอหรือเก่า
ทำให้เกิดอาการพื้นมันซุดตัวลงมา
ก็ได้ถามวิศวกรควบคุมงานเมื่อกี้นะฮะ
ว่าเหตุเกิดจากอะไรก็ซึ่งก็สอดคล้องกับที่เรามองดูด้วยกันเนี่ย
แล้วก็ไปดูว่าน่าจะเกิดจากการรับน้ำหนักไม่ไหว
จากนั่งร้านที่เขาตั้งไว้เพื่อรับน้ำหนักนะครับ
คงจะ ไม่แข็งแรงพอครับ
เหนือจากการตรวจสอบโครงสร้างของอาคารแล้ว
ตำรวจยังเตรียมดำเนินคดีกับวิศวกรที่ควบคุมงานก่อสร้าง
ฐานกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่เทศบาลยังสั่งระงับการก่อสร้างชั่วคราว
และส่งผู้เชี่ยวชาญจากกรมโยธาธิการและผังเมือง
มาตรวจสอบความแข็งแรงของอาคารอีกด้วย
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน